คุณผู้ชมครับช่วงนี้กระแสเรื่องของการลงทุนสกุลเงินรูปแบบใหม่

อันตรายนะคุณ แล้วก็ลงทุนเยอะเหมือนกันแพร่หลายมากคนรุ่นใหม่เนี่ยไปลงทุนกับสกุลเงินบิตคอยน์จำนวนมากทำให้กระทรวงการคลัง
ต้องออกมาเตือนแบบนี้คุณผู้ชมเพราะว่ายังไม่มีกฎหมายใดรองรับเงิน

ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ครับ

ในจำนวนอีกกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย สกุลทั่วโลก
ที่ทำให้การทำธุรกรรมการเงินระหว่างกัน

แต่เหมือนกับมีผู้ตรวจสอบเป็นล้านล้านรายในเครือข่าย
บิตคอยน์ในอดีตจึงนิยมใช้แทนเงินสดในการซื้อของออนไลน์

สามารถใช้แทนเงินสดซื้อขายสินค้าทั่วไปได้ในหลายประเทศ
แม้กระทั่งอสังหาริมทรัพย์
ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
ราคาของบิตคอยน์นั้นพุ่งสูงขึ้นกว่า
หรือสูงกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น กว่าบาทต่อบิตคอยน์
ซึ่งเป็นราคาที่สูงที่สุดในประวัติการณ์
แวดวงนักลงทุนยกให้เป็นสินทรัพย์ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งปี
ส่วนในประเทศไทยบิตคอยน์มีมูลค่าซื้อขายเฉลี่ยต่อวัน

และมีจำนวนผู้ลงทุนเปิดบัญชีซื้อขายบิตคอยน์เพิ่มขึ้น
อยู่ที่ สองถึงสาม แสนบัญชี
ปัจจุบันมูลค่าของบิตคอยน์ก็ทะยานสูงขึ้นไป
จนถึงกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สี่แสนเก้าหมื่น กว่าบาทต่อ หนึ่ง บิตคอยน์
มันค่อนข้างที่จะขึ้นไปสูงมากแล้วตรงนั้นนะครับ
คนที่มองว่า Bitcoin ไม่ได้มีเหมือนกับพื้นฐานอะไรตรงนั้นนะครับ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ในขณะเดียวกัน
ก็จะมองว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยครับการได้มาของ Bitcoin นะครับ
มันต้องใช้ พลังงานใช้การแข่งขัน

คล้ายๆกับการที่เราหาทองคำตามเหมืองแร่ต่างๆ
สำหรับภาครัฐมองว่าการลงทุนบิตคอยน์มีความเสี่ยง
เพราะปัจจุบันธนาคารแห่งประเทศไทย

หรือให้เป็นสกุลเงินที่สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย
โดยเฉพาะกระทรวงการคลังออกมาเตือนประชาชน

หากเกิดความเสียหายจะไม่ได้รับความคุ้มครองดูแล

ถูกโกงเหมือนมันแชร์อย่างนี้ครับมันแชร์ลูกโซ่เนี่ย
อันนี้เป็นเรื่องการเงินนอกระบบ
ซึ่งเราจะต้องให้ประชาชนเข้าใจ
ถึงการเข้าไปเกี่ยวพันกับเรื่องนี้
ถึงแม้ประชาชนเข้าไปแล้วเนี่ยเราต้องบอกว่ามันมีจุดอ่อนยังไง
แล้วในอนาคตภาพรวมของนโยบายของเราจะเป็นยังไง

เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทั่วโลกเขาอยากให้จับตาดูอยู่
กระทรวงการคลังยังได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.
สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงิน
เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับบิตคอยน์ให้แก่ประชาชน
ก่อนที่จะมีผู้หลงเชื่อเข้าไปลงทุนจนเกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก
คล้ายกับแชร์ลูกโซ่ที่มีรูปแบบใหม่ๆออกมาตลอดเวลา
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ใครจะลงทุนในบิตคอยน์ต้องระวังต้องตรวจสอบข้อมูลอย่างถูกต้องด้วย
ทางที่ดีก็อย่าเสี่ยงดีกว่าถ้าเกิดไม่มั่นใจ
คือทุกอย่างมันอยู่ในออนไลน์

ใช่ค่ะมันจับต้องไม่ได้อันนี้คือต้องระวังจริงต้องรับความเสี่ยง

แต่ถามว่าได้ไหมได้คนที่เขาได้ก็มี
แต่ความเสี่ยงถ้ารับไหวก็สุดแล้วแท้แต่